ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของนายพนุพงศ์จาดนอก
หรือว่าไม้ระยองหน่อยนะฮะตอนนี้ใน
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำหมาย
จากศาลไปแจ้งนะฮะเกี่ยวกับการดำเนิน
คดีควบคุมตัวนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะฮะ อ่า

เราจะบรรยายให้ฟังกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
คือตอนนี้ก็ลักษณะ
จะยังเป็นการพูดคุยกันอยู่หรือว่าเจ้าหน้าที่
นำหมายมาแจ้งให้ทราบอยู่นะฮะ ว่าเป็นหมาย
ในคดีไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ

ไม้ระยองเองก็ได้พยายามที่จะ
พูดคุยกับ แนวร่วมหรือว่า

เป็นเฟซบุ๊กของไม้ระยองนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับที่กำลัง
จาดนอกได้ฟังนี่เป็นตามขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่นะครับ

บุคคลต่างที่มีหมายจากศาลนะฮะ
แต่ว่ารายละเอียดต่างเนี่ยคงต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่า

มีอะไรเกิดขึ้นบ้างณจุดตรงนี้
เราก็จะเห็นไม้ระยองเขายืนอยู่ตรงนี้นะฮะ
ที่กำลังพยายามพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ

เดี๋ยวถ้ารายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาค่อยรายงานกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน
นะคะ ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสดจากทางไม้ระยองหน่อย

นายพนุพงศ์จาดนอกไม้ระยองเนี่ยตกลงณขณะนี้เป็นยังไงนะครับ

หน้าที่เหมือนกับมีการอ่านหมายของทางศาลนะคะเป็นหมาย